ตำรวจสพรัฐภูมิจังหวัดสงขลาค่ะ
สกัดจับแก๊งค้ายาเสพติดนะคะ

ไหวตัวทันขับรถพุ่งชนรถตำรวจ
เพื่อที่จะหลบหนีค่ะตำรวจยิงใส่ล้อรถของ
คนร้ายรถเนี่ยพลิกคว่ำตกไปข้างทางนะดูสิคนร้ายนะ
ทิ้งรถแล้ววิ่งหนีหนีไปได้ด้วยนะ เนี่ยหนีได้ค่ะ
ทะเบียนกไก่รอเรือหนึ่งแปดสี่ห้าสงขลาคือรถ
รถก็พังอะค่ะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยนะก็ไปพุ่งชน
ท้ายรถตำรวจพยายามจะหนีล้อหลังด้านซ้ายก็พัง
เพราะว่าตำรวจยิงสกัดเอาไว้ แต่คนร้ายก็หนีไปได้นะคะ
วานนี้นะคะคือรถของคนร้าย
ตำรวจสพรัฐภูมิปิดล้อมตรวจค้นจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดในพื้นที่หมู่เก้า
ที่นัดส่งมอบยาเสพติดก็มีกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมเสพยากันอยู่ในบ้าน
คันที่สภาพพังยับเมื่อสักครู่อะค่ะ ทะเบียนกไก่รอเรือหนึ่งแปดสี่ห้าสงขลาคือขับออกมา
คนร้ายคือพุ่งชนเลยค่ะคือหนีสุดชีวิตอะพุ่งชนรถเจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหนี
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ยิงล้อยางของคนร้ายนะคะนี่คือรถของเจ้าหน้าที่นะคะที่ถูกชน
ที่ยิงล้อรถคนร้ายก็เสียหลักตกข้างทางในป่าสวนยาง
คนร้ายเป็นผู้ชายนะคะก็ทิ้งรถค่ะด้วยความมืดด้วยนะก็หนีไปในความมืดนั่นแหละ
กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในบ้านเป้าหมายเป็นสิบคนก็พากันหนีกระเจิดกระเจิงนะคะ
ตรวจค้นในบ้านต้องสงสัยเจอใบกระท่อมน้ำใบกระท่อมปืนอัดลมมีด
และร่องรอยของการเสพยาเสพติดค่ะเจ้าหน้าที่ยึดรถนะคะ
รถมิร่าสีขาวทะเบียนเจ็ดสรศรีสามศูนย์หกหกกรุงเทพ
ที่จอดไว้หน้าบ้านเนี่ยนะคะรถคันนี้ค่ะ ตรวจค้นทั้งรถทั้งบ้านนะคะ
ในรถฮอนด้าซีวิกที่สภาพพังยับอะนะแล้วก็คนร้าย
หนีไปเนี่ยนะคะมีปืนอากาศหนึ่งกระบอกมีกระสุนเก้านัด
มีกระเป๋าลายพรางมีเสื้อผ้ามีผ้าห่มมียาบ้าสิบเจ็ดเมตรอยู่ในกล่องยาอมอะค่ะ
ว่าเอาไปขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ปืนอากาศที่ยึดได้
ก็เคยใช้ก่อเหตุยิงข่มขู่คู่อริที่หักหลังกันเรื่องค้ายาเสพติดมาก่อน ครับ
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับคนร้ายนะคะ
ยังจับไม่ได้ตำรวจบอกขอยังไม่เปิดเผยชื่อเดี๋ยวไหวตัวเดี๋ยวนี้อีก